ไปกันที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะผู้คนจากทั่วทุกสารทิศนะคะหลั่งไหลกันมาขอพรจากไอ้ไข่
ไอ้ไข่เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่โดนบันดาลให้ใครที่มาขอพรแล้วสมหวัง
ถ้าเกิดว่าสมหวังแล้วก็จะต้องมีการแก้บนด้วยประทัด
จนตอนนี้นะคะกองประทัดเนี่ยสูงเป็นภูเขาแบบนี้เลยค่ะ นี่ทั้งหมดนี่คือ ทั้งหมดนี่คือประทัดเหรอคะ
กองประทัดที่เอามาจุดเพื่อแก้บนล้วนเลยนะคะเนี่ยคนแถวนั้นไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วครับ
จุดกันดังกึกกล้องขนาดนี้
ตลอดทั้งวันเลยนะคะอยู่ภายในวัดเจดี
ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หรือที่นี่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดไอ้ไข่ ค่ะ

พอจุดประทัดครบทุกลูก

อย่าไปอยู่ใกล้นะคะก็
เขาเรียกกันว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้บน
บรรดาผู้ที่มากราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่

เป็นรูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ

ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้นะคะ
แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในแถบภาคใต้
โดยเฉพาะในด้านโชคลาภแล้วก็การค้าขายด้วย
แน่นอนค่ะว่าเมื่อจุดประทัดกันทุกวันแบบนี้
มันก็ทำให้มีเศษประทัดเนี่ยกองทับถมกันจนสูงท่วมหัวแบบที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ
แทบจะเรียกได้ว่าเป็นภูเขาเศษประทัดขนาดย่อมกันเลยนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าวัดระดับความสูงจากพื้นดิน
สูงประมาณห้าเมตรแล้วกองเศษประทัดเหล่านี้
กว่าคนธรรมดาเนี่ยสองสามเท่าเลย
ใช่แล้วแล้วเวลาที่จะจุดประทัดเพื่อแก้บนจะต้องทำไงรู้ไหมคุณ

โดยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดคอยอำนวยความสะดวกกันให้
ส่วนบริเวณริมถนนเส้นทางมุ่งสู่เจดีวัดก็จะมีวัดเจดีค่ะก็จะมีรูปปั้นไก่ชน
ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กอย่างที่เราเห็นกันอยู่
วางอยู่ริมถนนแบบนี้นะคะตลอดระยะทางหกกิโลเมตรเลย
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าไก่ชนคือสัตว์เลี้ยงที่ไอ้ไข่ชื่นชอบเป็นพิเศษ
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง
ซึ่งทุกวันนะคะบรรยากาศภายในวัดเจดีก็ยังคงคลาคล่ำไปด้วยประชาชน
ทั่วทุกสารทิศเดินทางไปขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ
ทั้งยังมีการนำรูปปั้นไก่ชนไปเป็นของแก้บน
วางไว้ตามจุดต่างในวัดก็มีนับหมื่นตัวเลยทีเดียว
ส่วนชาวบ้านบางรายก็จะนำไก่ตัวเป็นนี่แหละค่ะ
หรือว่าไข่ไก่ไปเป็นของแก้บนแทนก็มี
ทั้งยังมีชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างของเด็กอีกด้วยนะคะ
จากนี้ก็ยังมีชาวบ้านหลายคนใช้วิธีแก้บน
การนำวงกลองยาวมารำแก้บนแบบนี้
ซึ่งหากบนไว้หลายรอบก็จะต้องออกแรงกันรำจนเหนื่อยหน่อยละค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าโด่งดังมากนะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ไข่ค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือกันอยู่ในวัดเจดี
แล้วก็แก้บนกันด้วยหลากหลายวิธี